สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ลืมเหรอ ให้เยอะ ผ่านผ่าน
เสาร์อาทิตย์มางง เราก็เอ๊ะทำไมไม่ พูด ไป มองจออีกจอหนึ่งไม่
บอกคุณผู้ชมนะครับว่าต่อไปนี้เราย้ายกลับมาอยู่
เวลาเดิม หกโมงเย็น หกโมงเย็น ท่านผู้ชมบอกว่ายัง
ไม่รู้เลยว่าย้ายตอนไหนเพราะว่าเฝ้าอยู่ตลอดเลย ใช่
เมื่อประมาณสักสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเราเข้าหกโมงสิบ ห้า อ่า
นะฮะ เออคือแฟนๆเขา คนก็บอกว่ารายการเราหายไปไหน
เรียกร้องเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ ต้องมาที่เดิม
โมงเพราะเคารพทงชาติเสร็จปุ๊บยืนตรงเคารพชาติ
ปุ๊บแล้วนั่งลงจะได้ดูเลย บางคนก็ยืนดูเลยนะ
นั่ง ใช่ ไม่ทันได้นั่งดูจนจบเลย อ่าก็เลยตามคำเรียก
ร้องนะครับก็คือข่าวใส่ไข่กลับมาอยู่เวลา สิบแปด
ฬิกาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะไปจบที่หนึ่งทุ่มตรง
แล้วก็ต่อด้วยไทยรัฐนิวโชว์ ช่วงนี้ก็ช่วงกินข้าวเย็น
หรือเปล่าใช่ที่กลับบ้านเร็วก็ดูไปด้วยนะครับแล้วก็นั่ง
ทานข้าวมีเขาเรียกอะไรอะ คุยกันคุยกันใน
ครอบครัวเนาะก็สนุกสนานกันไป ข่าวแรกผัวโมโหบีบ
บีบเมียตายไม่เอานะอย่าเพิ่งนะ
โอเค พูดเรื่องกินข้าว เอาไป โควิดก่อนโควิด สิบเก้า นะครับก็คือ
ล่าสุดเนี่ยนักวิจัยเขาบอกแล้ว
บอกว่าเขาเชื่อนะครับว่าโควิด สิบเก้า นั้นมันจะระบาด
ข้ามปี คือจาก ปีนี้คุณนับเดี๋ยวเดี๋ยว

นี่เพิ่งมีนาอีกประมาณเก้าเดือนเนี่ยนะฮะ
ก็เขาบอกโควิดมันจะอยู่แบบนี้ไปนะครับ
สื่อของภาษาอังกฤษในฮ่องกงเนี่ยนะฮะ
เขารายงานอ้างถึงความเห็นของสัตว์อาจารย์หยาน
นะซึ่งเป็นนักจุลชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยฮ่องกง
เขาเชื่อนะครับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนา
สายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนั้น
ไม่น่าจะยุติได้ภายในปี สองพันห้าร้อย
เนื่องนอกจากนี้นะยังเชื่อว่า
พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย
ดังนั้นนะครับรัฐบาลแต่ละประเทศนั้น
ต้องปรับมาตรการให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในแต่ละช่วง

และวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ
การรักษาสุขอนามัยของตัวเอง
เช่นล้างมือให้สะอาด
รวมถึงหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่ต่าง
ที่มีคนพลุกพลาดเยอะแยะมากมายโดยไม่จำเป็น
สำคัญมากเดิมนะฮะคือขณะเดียวกันนะครับ
มีการเผยแพร่นะฮะงานวิจัยจากจีนอีกฉบับหนึ่งนะครับ
จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในพื้นที่ที่มีอากาศหนาว
พร้อมทั้งระบุนะครับว่าสถานการณ์การระบาดนั้น
จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับฤดูกาล
โดยงานวิจัยชิ้นนี้นะครับมาจากวิทยาลัยซุนยัตเซนนะฮะ

ซึ่งเก็บข้อมูลอัตรานะครับการพบผู้ป่วยทั่วโลก
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึง สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ก็เรียกว่าจนพบว่าอุณหภูมินั้น
เฉลี่ยที่ไวรัสโคโรนาแพร่เชื้อได้ดีที่สุดเนี่ย
มันอยู่ที่ต่ำกว่า แปดจุดเจ็ดสอง องศาเซลเซียส
หากอุณหภูมิสูงกว่านี้เชื้อมันจะอ่อนแอ
แล้วก็มีอัตราการแพร่เชื้อต่ำลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยก็สบายใจไปได้ส่วนหนึ่ง
เพราะมันของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะฮะจนถึงสี่สิบในบางหน้านะครับ
แต่ในปัจจุบันนี้ก็สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ
โดยอัตราเฉลี่ยแล้วเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเชื้อมันจะอ่อน
แต่ถึงขนาดอ่อนก็ยังมีคนติดเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ
คือในแพทย์ธนรักษ์ผลิตพัฒน์นะฮะขอโทษครับ
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคสาธารณสุขนะครับท่านก็เปิดเผยนะครับ
วันนี้บอกว่ายังมีผู้ป่วยยอดรวมเท่าเดิมทั้งหมดห้าสิบคน
หายแล้วนะครับสามสิบสามคนยังอยู่ในโรงพยาบาลสิบหกคน

และผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองคน
รวม สี่พันห้าร้อยสิบแปด คนเนี่ยกลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน
อันนี้คือยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ

นะใช่ไหมฮะนี่น่าจะเป็นในเกาหลีนะ

คือเหมือนกับข่าวที่เขาเขียนมานี่มันกระโดดข้ามย่อหน้าไปนะ
ผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเขาเอาเอาย่อหน้ามาเชื่อมกันหรือไงก็ไม่รู้
มันก็เลยกลายเป็นแบบสับสนไปในข้อมูลเนี่ยนะฮะ
แต่แน่นอนครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
สำหรับโควิด สิบเก้า นะครับก็คือเรื่องราวของหน้ากากหายไป ไหน นี่ แหละค่ะ
นี่นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวของโควิด สิบเก้า และหน้ากากที่หายไป
คืออยู่ดีเนี่ยนะเมื่อคืนนี้มีการแชร์มาจากทางเพจของ แหม่ม โพธิ์ดำ แหม่ม โพธิ์ดำ ค่ะ
เป็นล้านชิ้นนะฮะใครอยากได้ใครอยากซื้อซื้อกับเขาได้เลย นี่ไง
มีใบเซอร์นะคะ อ่า กำลัง ขนนะคะนี่ครับกำลังขนนะครับ กำลัง ขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับ
ขอให้มีเงินกันนะครับ มีเงินจริง ๆ ครับ มาเอาจาก
การซื้อกันสดๆเลยนะคะ หน้าโรงงานนะคะ เดินเข้ามาดู นะครับนี่คนงานของเราครับ นี่นี่นี่นี่นี่ส่งจีนครับดูดูท่าครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับ
นี่นะครับนี่ก็คือคุณบอยสอนสุวีนะครับ
ปรากฏว่าไอ้ประเด็นที่โอเคอย่างนี้
คือเรายังมองแล้วก็รู้สึกมันมีแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมถึงไปกักหน้ากากแล้วก็ไปขายนะฮะ

แล้วพี่น้องคนไทยล่ะที่หาไม่ได้บุคลากรทางการแพทย์ต่างนานา
ที่ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยเขาหาว่าหน้ากากเขาหายไปไหน
ทำไมจะทำยังไงดีเพราะไม่มีหน้ากากอนามัยจะใช้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าก็มีคนแบบนี้นะฮะที่มากักแบบนี้นี่คือตามข่าวมาแบบนั้นนะฮะ
ปรากฏที่น่าตกใจคือปรากฏว่าเขามีการกล่าวอ้างไปถึงชายคนหนึ่งครับ
คือชายคนนี้เนี่ยนะฮะก็คือคุณพิตินันรักเอียด
ซึ่งคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นคณะทำงานของทางร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็คือมันเลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเหรอ
นะฮะวันนี้ต้องมีข่าวคุณม้าแน่พี่หนุ่มต้องอ่าน
เขาส่งมา แหม
เดี๋ยวว่ากันไปนะเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน ว่าจะอ่านไหม

แล้วไงแล้วไงแล้วไงคุณหนุ่ม ชิตินัน นะฮะ ทีนี้
ทีนี้ธิตินันเนี่ยนะฮะก็คือปรากฏว่าพิตินันพิตินัน
พิตินันนะครับก็คือเนี่ยนะฮะ
คือตอนนี้ทางคุณพิธีนันเองก็ออกมาบอกแล้วบอกว่า

บังเอิญว่าเขาไปทานข้าวกับรุ่นน้องคนหนึ่ง
ไปกินด้วยแล้วก็มีการขอถ่ายรูปนะฮะ

หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ดีเขาบอกเขาไม่รู้เลยว่า
ทางท่าน ธรรมนัสนะฮะ รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ออกมาพูดนะครับบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
แล้วก็ได้มีการสอบถามไปทางคนของเขาแล้วนะฮะก็คือทางคุณพิตินันเนี่ย
คุณพินันก็บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ทางทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
คือปฏิเสธได้แต่เดี๋ยวเขาจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบถ้าเกิดมีความผิดเขาก็ฟันไม่เลี้ยง
อันนี้คือในมุมที่เขาพูดกันมาทั้งหมด ท่านธรรมนัสอ่า นี่คือ
ทีนี้ประเด็นถัดมาเรื่องมันก็เหมือนน่าจะจบตรงนี้มันไม่จบเพราะประมาณวันนี้ประมาณสักสิบโมง
แหม่มโพดำเขาก็เปิดเผยภาพออกมาอีกเป็นคลิปออกมาอีกอันนี้บันเทิงเลย
เพราะมีคนบันเทิงอยู่นั้นด้วยสองคน คนหนึ่งคือเล็กไอศูนย์คนหนึ่งคือพีททองเจือ
ไปดูคลิปนี้นะฮะ มีไหมมานะ อ่า มีไหมมีไหมเปิดมาเปิดมาเปิดมาไม่มีไม่มีไม่มีอยู่ใน
ในเพจแหม่มโพดำอยู่ไหนมี อ่านะครับเขาก็มีการเผยแพร่ออกมาเนี่ยเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
มีคุณพีชทองเจืออยู่ในที่เกิดเหตุด้วย เหตุการณ์ก็คือว่า เหตุการณ์เป็นยังไงคะ
บอยคนนี้เนี่ยไปที่กองถ่ายละครเรื่องหนึ่งชื่อว่าทะเลเดือด นะเสร็จปุ๊บเนี่ยไปถึงเนี่ยก็ถ่ายคลิปเลย ค่ะ
นี่สวัสดีครับนู่นนี่นะผมนี่นี่นะแล้วก็ไปถ่ายคุณพีททองเจือแล้วก็คุณพีชพูดคุณพีชก็บอกว่า
สวัสดีพี่น้องชาวพัทยาครับผมมาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จปุ๊บก็ตัดมาอะนี่มา เปิด เสียงมา นี่ไงนี่ ไง
แล้วก็ชุดป้องกันนะครับแล้วก็แมสธรรมดานะครับมีเท่าไหร่รับหมดนะครับนะฮะ
ใครมีเท่าไหร่รับหมดนะครับถ้าราคาแรง นี่ก็ติดต่อผมเยอะมากนะครับ
ในส่วนของหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เอ็น เก้าสิบห้า ต้องเป็นหน้ากากที่สามารถนะครับ
ป้องกันเชื้อได้นะครับนะฮะแล้วก็มีชุดชุดอ่าชุดป้องกันของมันนะครับนะฮะ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แมตช์ธรรมดารับไม่อั้นเลยนะครับนะฮะ
นะครับ ยิ่งใครมีโรงงานนะครับ ใครมีโรงงานนะครับนะฮะ
มาติดต่อครับด่วนนะครับนะเราพร้อมที่จะโอนตังค์นะครับ นะฮะนะครับ
เราพร้อมเลยนะครับที่จะโอนตังค์นะครับ นะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ
คือทำอย่างนี้อยู่นี่คือไม่นานนี้เองนะ ใช่ฮะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือ
จริงแล้วคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปที่ยาวกว่านี้แต่อันนี้ที่เราตัดมาให้ดู
เป็นตัดแค่ตัวเขาพูดแต่จริงแล้วต้นคลิปเลยเนี่ยคือเขาเนี่ยถ่ายไปเห็นคุณพีททองเจือ
แล้วคุณพีชทองเจือเนี่ยก็พูดออกมาเลยบอกว่าผมเหมือนกับมาถ่ายละครอยู่ที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ย
คือสวัสดีพี่น้องชาวพัทยาครับเท่านั้นเองคือถามวันนี้ผมคุยกับคุณพีช
คุณพีชบอกคุณพีชไม่รู้จักเพราะชายคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาที่กองถ่าย
เขาเข้ามากับทางมาหาคุณเล็กมาเที่ยวกองถ่ายอะไรอย่างนี้
แล้วปรากฏว่าก็มาเจอคุณพีทก็ไปขอถ่ายคุณพีทก็งงๆก็พูดเหมือนกับมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็
สวัสดีพี่น้อง พัทยา สวัสดีพี่น้องพัทยาเท่านั้นเท่านั้นเลย
คุณพีชบอกคุณพีชงงมากว่าอยู่ดีทำไมวันนี้ถึงแบบมีคนไปต่อว่าต่อขานไปด่าเขาว่าเขากักหน้ากาก
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือคุณเล็กไอศูนย์ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
อันนี้แหละลำบากคือผมก็ได้มีการพูดคุยกับคุณเล็กวันนี้เหมือนกันนะ
คือบอยเนี่ยก็มาเที่ยวกองถ่ายแล้วก็มาถ่ายภาพแล้วเขาก็ไม่รู้
ขอเล็กเขาบอกว่าบอยเนี่ยขอให้ให้พี่เล็กเนี่ยพูดเออว่าเรื่องหน้ากาก
ไหนเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรประมาณอย่างนั้นน่ะแต่ทีเนี้ยไอ้ที่ถูกที่คุณเล็กไอศูนย์ถูกทิ้งระเบิดคือ
บอยคนนี้ดันไปพูดว่า ผมกับพี่เล็กและทีมงานจะส่งหน้ากากเนี่ยไปต่างประเทศ
รับซื้อหมด พอมีไอ้คำนี้ปั้งเข้ามาว่าผมกับพี่เล็ก นะ อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าไปเหมือนกับเอากุญแจมือเนี่ยไปสับแขนคุณเล็ก ไปเอ่ยชื่อ
ติดกันไว้เลย เนี่ยก็คือประเด็นมันก็เกิดแต่คุณเล็กเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยบอกงั้นคุณเล็กต้องไปแจ้งความ อ่าต้องไปแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ไม่ ก็นั่นไงไม่คือรู้จักกับรู้จัก อ่าแต่ เขาบอกเขาไม่ได้ทำธุรกิจด้วยกันเพราะว่าบอยเนี่ยไปเที่ยวเออ เราดู คลิปยังคิดว่ารู้จักกันเลย แต่ไม่ได้ทำธุรกิจ ด้วย
กองถ่ายเฉยอันนี้ในมุมคุณเล็กที่บอกมาแบบนั้นนะส่วนชาวเน็ตเขาก็มองว่าอย่างคุณพีทเนี่ยยังพอเข้าใจได้
เพราะคุณพีชไม่รู้เรื่องอะไรยืนยืนอยู่
ผมคุณเล็กและทีมงาน จะส่งหน้ากากอนา

เทศ มันก็เลยเป็นประเด็นเกิด
ขึ้นว่าคุณเล็กไอศูนย์เนี่ยไปเกี่ยวข้องไหม อ่า ตอนนี้คือหน้ากากหายากมาก ขนาดอันนี้ของหนูนี่คือ
คือใช้มาหลายอันครั้งแล้วนะซักเอาซักเอาแม่
ล่าสุดนี้ทางคุณบอยสอนสุวีเนี่ย
เขาก็โดนทางทางตำรวจเนี่ยจับเชิญตัวไปแล้ว
ไปพูดคุยไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขาก็ให้ปากคำว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกเขาบอกเลยว่าหน้ากากของใครก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เรื่อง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
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณล่ำรวยบนคราบน้ำตาของคนไทยด้วยกันคือคุณไม่ควรทำถูกไหมฮะเพราะว่ายิ่งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาเป็นด่านหน้าเขาไม่มีเลยนะพี่ไม่มีจริงจริงนะบางที่เนี่ยหรืออีกเดือนหนึ่งแหลปจุฬาศาสตร์ผมผมที่คุยกับอาจารย์อ่าอาจารย์ธีรวรรษท

ซื้อขายออนไลน์เนี่ยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่า ปอท ส่งส่งมาให้หน่อยสิมีคนในวงการบันเทิงเพิ่งโดน

เอาไปกรอง

คือในรูปจะเป็นหน้ากากอนามัยอย่างดีสามชั้นสองชั้นแล้วแต่

แต่วันนี้ฉันไปออตกมา

สองแพ็ค แล้วเขาก็เอาไปให้โรงพยาบาลรามาหมดแล้ว

เราก็เลยไม่มีหน้ากากมาให้ใครเลย
ขอทีนี้แม่ค้าออตกแล้วตอนนี้ออตกก็โล่งเงียบ

ไม่ค่อยมีคนที่ถ้าเราจะไปตลาดเนี่ยเราก็ใส่หน้ากากใช่ไหม

ตอนนี้มันเงียบหมดทุกที่เลยคุณหนุ่ม
บ้านเมืองเรามันแบบวิกฤตมาก

เพราะว่าคือเข้าใจในวงโควิดนะ
เพราะทุกคนเนี่ยกลัวแล้วก็ตื่นตนกไปหมดถูกไหมพี่
ในมุมของเงินเองเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่า
สมมุติว่าคนที่เป็นแล้วไปจับ
มันก็อยู่ตรงนั้นห้าวัน หกวัน เจ็ด วันอย่างเงี้ย นะฮ นานไงเออ ใช่ ใช่

ผมบอกเลยพนักงานที่น่ากลัวมากที่สุด
ผมมองอีกอาชีพหนึ่งคือพนักงานแบงค์

เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เงินตรงนั้นมันมาจากส่วนไหนไง
แต่แบงค์เขามีไว้ตลอด

หรืออะไรอย่างนี้มันอันตราย
เราไม่เคยเจอที่แบบแค่ขยี้ตาก็ติดโรคไง
แล้วก็ในมุมของทางผีน้อยเองก็เหมือนกัน
นะฮะคือตอนนี้ก็ค่อนข้างจะต้องมีความชัดเจนแล้ว อ่า
ว่าเข้ามาเนี่ยนะฮะต้องมีการกักตัวสิบสี่วัน
ถูกไหมครับเพราะล่าสุดเนี่ยคือพอมีกฎออกมาแล้วตอนนี้

เอ๊ะแล้วจะทำยังไงถ้าเกิดเข้ามาทีแบบเป็นหมื่นเป็น ไปกักอยู่ที่ไหนเออ

เนี่ยคือทุกอย่างก็ต้องมีความชัดเจนออกมา
ให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ด้วยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
จะเอายังไงเราจะได้รู้สึกปลอดภัยกับชีวิตเราไหมอะไรอย่างนี้
คือไม่งั้นเราก็ไม่รู้เลยว่ามาถึงปุ๊บอ้าวเฮ้ยเขาบอกให้ไปกักอยู่ที่บ้านตกลงแล้วอยู่ที่บ้านนะ

แล้วคนที่กักตัวแต่ว่าคนที่บ้านก็ออกไปไหนมาไหนไง
คือต้องบอกไม่ใช่แค่เฉพาะกับผีน้อยเนี่ยล่าสุดผีน้อยหนีหนีหนีการกัก

แล้วบอกมีมาตรการจริงแล้วทำไมถึงไม่เอารถไปรับ
ตั้งแต่ลงเครื่องมาขึ้นรถปุ๊บแล้วตรวจปุ๊บแล้วก็ไปเลย

แต่อันนี้คือกว่าจะแบบตุ๊บติ๊บ หายไปไหนไม่รู้ยังไงแล้ว ที่ไม่เป็นข่าวนี่กี่คน
อะไรนะอันนี้ผมไม่รู้แต่ที่มีข่าวออกมานี่คือประมาณเกือบแปดสิบคน
แล้วคุณคิดดูสิในนั้นสักสิบสิบเปอร์เซ็นต์นะแปดคนนะ
บังเอิญว่าเป็นสมมุติเนี่ย คนเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหม เอาคนเดียวเลยอะ เอาคนเดียว
อย่างน้องคนนั้นที่กลับมาจากอีราน
นักศึกษาอายุสิบปีลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บ
เข้าไปปุ๊บไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ผ่านกันไปชิวเลยปุ๊บขึ้นรถทัวร์นะ
กลับบ้านที่นคร อยู่กรุงเทพก่อน
มาทำกิจกรรมที่กรุงเทพใช่กลับบ้านที่นครเสร็จปุ๊บ
ไปทำพิธีตามศาสนาของเขา
แล้วก็เดี๋ยวเรา ก็เลยไม่รู้ ว่า ยังไงเนี่ย เข้าไปอยู่ในสุเหร่า อีก

รู้เพราะว่าเพื่อนทางนู้นบอกว่า

เขาก็เลยไปตรวจ ถึงได้รู้ว่าตัวเองก็เป็น
คือตัวเองก็ยังจนไปตรวจก็ไม่ได้มีอาการนะ

แต่ว่าตรวจเราเจอ ใช่ ใช่ไหม เนี่ย

เส้นทางที่เขาเดินทางจากกรุงเทพถึงนครนะคะ
คือจริงแล้วสองประเทศที่กำลังแข่งกันขึ้นมา

เขายืนพื้นของเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่
เหมือนแบบเกิดเหตุตั้งแต่แรกนะฮะ

แต่นี่ประเทศก่อนหน้านี้ถ้าสังเกตดีจะเป็นอิตาลี
วันนี้เป็นเกาหลีใต้แล้ว นำ

หลักร้อยหลักร้อยแล้วก็มาอีราน
เป็นประเทศที่ไม่ใส่หน้ากากเธอ คือ เออสิบสาม
คือคือ วัฒนธรรมของแต่ละประเทศไม่เหมือน กัน เขาไม่ใส่ใช่

คือมันเหมือนกับคุณต้องเรียนรู้เขาเรียกวัฒนธรรมของเขาเลย

เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกเขาปลอดภัยว่าอ๋อเหมือนกับใครที่เป็นคือต้องใส่

ไม่รู้ไง เขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจตรงนี้ว่าโควิดมันไม่รู้ เออ
โควิดนี่คือคนที่เขาไม่ได้ใส่แล้วเขาเป็นเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ใส่

สารคัดหลังเบาบางแล้วร่างกายเราไม่แข็งแรงอยู่เสร็จเลย
แล้วก็วันก่อนผมได้คุยกับทางศาสตราจารย์ในแพทย์เนี่ยนะฮะธีรวัตรเนี่ย
ท่านก็บอกผมบอกว่า ความ ความยากลำบากของมันอีกอันหนึ่งที่ต้องดูกันต่อไปคือมัน
มันกลายอะมันกลายพันธุ์ของมัน

แต่ว่ามันจะเป็นยังไงไม่แกบอกงี้นะ
คือถ้าเอาคือจริงผมถ้าอธิบายผิดขอโทษนะแต่ผมจับใจความมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือ
สมมุติสองตัวนั้นมาเจอกันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันเจอปุ๊บมันบางทีมันมันผสมกันอะวึบมันดูดก็ไปหากันเองอะ
พี่นึกออกไหม มันประกอบร่างกันอะ แล้ว
พอมาประกอบร่างกันเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือรหัสพันธุกรรมมันเปลี่ยน

ไม่ใช่พี่มันก็คือโควิด สิบเก้า แต่รหัสพันธุกรรมของมันรหัสของมันรหัสพันธุกรรม
มันอาจจะเป็นเบอร์รหัสพฤติกรรมสมมุติพี่ติดพี่ติดเชื้อโควิดไนทีนมา
วันนี้ผมไปตรวจพี่ผมต้องตรวจจากรหัสพันธุกรรมของโควิด สิบเก้า
ที่จากสากลที่เขาบอกมาว่าเออรหัสนี้เขาตั้งกันมาถูกไหม
มันก็จะมีการเทส สมมุติออกมาเป็นรหัสพันธุกรรม
โอเคอันนี้คือโควิด สิบเก้า ตัวนี้
ถูกไหมพี่แต่ถ้าเกิดไปตรวจต่างประเทศกันพี่เข้าจะไปเก้าเออไม่มีดีกว่า
กลับบ้านไปอ๋อเปล่าหรอกแม่งเปลี่ยนไปแล้ว

แต่มันกลายพันธุ์ของมันออกไปกลายรหัสพันธุกรรม

ถ้าพี่มีตัวใหม่ที่มันกลายพันธุ์ มันมันเหมือน

มันไม่อ่านอะชุดตรวจมันไม่อ่านอะ มันไม่อ่าน
นี่มันเป็นการผิดธรรมชาติของไวรัสไหมเนี่ย
มันไม่ได้ผิดธรรมชาตินี่คือธรรมชาติของไวรัสเลยพี่

วิดอันนี้มันกลายมาจากซาป่ะ?

คือคือตอนนี้ไอ้เนี่ยโควิดไนทีนเนี่ย
มันคือโคโรนาตัวที่

ไอ้เจ็ดตัวนี้สี่ตัวแรกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ถามว่าโคโรนาพวกนี้มันก็อยู่กับเรานี่แหละ
เราก็จะเป็นหวัดไอกินยาไปอะไรก็ว่ากันไป
ร่างกายมันรักษามันอยู่กับเราไปแล้วอืม

ทีนี้ไอ้สามตัวที่มันอุบัติใหม่ก่อนหน้านี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือ
นี่คือสายพันธุโคโรนาเหมือนกัน
เพียงแต่เป็นเหมือนกับเป็นลูกออกมาจากตระกูลอะ

เราจะยังไม่ปลอดภัยจนกว่าเขาจะมีวัคซีนใช่ไหม

เท่าที่ ผมทราบมาก็มี ก็มีในการรักษา แต่ยังไม่พรูฟป่ะ

แต่ว่าไทยเองก็มีมาเหมือนกันนะ

วันนี้ที่เขาบอกประมาณไม่รักษาจำนวนจำนวน

อะไรอย่างเงี้ย มีความสงสัยสมมุติว่า

คือต้องต้องจ่ายตังค์ไหมแม่ ฟรีหรือว่าจ่าย เราต้องซื้อสิ

เพราะว่าจำนวนเขาคงจะผลิตไม่ได้เท่าแบบ
รักษาคนแสนกว่าคนทั่วโลกแบบที่ติดอยู่

เราปรับมาดูข่าวในประเทศของเรากันบ้างนะคะ

เพราะเรื่องมัน เออ มันยังไม่จบเลยนะ

ใช่ชาวบงชาวบ้านเราก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นขนาดนี้

ใช่ไหมประเทศน้อยเนี่ย

เล็กน้อยเนี่ยนะแบบว่าการแพทย์ไม่ได้ก้าวหน้าอย่างนี้

ตายไปก็ไม่รู้ว่าตายเพราะเรื่องนี้ป่ะนี่แหละ

ร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกหญิงบุญยืน

เพิ่งดูละครมาบุญสิตาหาสิน
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจ

มีคนถูกฆ่าตายภายในห้องเช่า

จังหวัดชนบุรีแล้วก็เลยไปสอบสวนค่ะ

กู้ภัยมูลนิธิรัศมีมณีรัฐก็ไป

เป็นห้องซอยเล็กภายในห้องนอนเนี่ย

รถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นวินหน้าศาล
เบอร์แปดเอ้ยเบอร์สี่ฉันอ่านอะไรของฉันเนี่ย

วันนี้เป็นอะไรเนี่ยขอโทษค่ะท่านผู้ชม

มีร่องรอยการต่อสู้ที่หน้าห้อง
พบกระเป๋าพลาสติกมีเสื้อผ้าใส่ไว้

ผู้ตายอยู่กินและพักอยู่กับนางสาวตรีรัฐ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีอาชีพแม่บ้าน

ของแตกกระจายแต่ไม่มีใครออกมาดู

และรู้ว่านายพิพบนั้นเสียชีวิตแล้ว

บอกแต่ว่าทะเลาะกันแล้วผู้ตายตบตีก่อน

บีบคอนายพิพบเสียชีวิตคามือ

กู้ภัยนำศพไปผ่าพิสูจน์หาหลักฐานค่ะ

ชลบุรีแล้วก็จะได้สอบสวนนางสาวติรัฐ

หูผัวตายคามือเลย

คือทะเลาะกันจนเพื่อนบ้านไม่ไปดูแล้ว

ไม่งั้นก็ อาจจะพอช่วยทัน

ถ้าเราจะไปเที่ยวเนี่ย
ในที่ที่ไม่น่าอันตรายแต่ว่าเราไม่ระมัดระวังมันก็เกิดอันตรายขึ้นมาได้
เป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นเลยทีเดียว
ร้อยตำรวจเอกสุขีแจ้งโทนรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูเรือจังหวัดเลย
ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนตกลงมาจากหน้าผาที่ยอดภูบักใด
ที่ยอดที่เราเห็นในรูปนี้แหละค่ะซึ่งก็สูงมากเลยเจียว
ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่อำเภอภูเรือนะตรงนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันลำเลียงนะคะคนเจ็บเนี่ยลงมาจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยก็ได้ช่วยกันนำร่างนะฮะนางสาวชุติมาอายุ สามสิบสาม ปีเนี่ยใส่ไปในเปลยวน
แล้วก็เอาไม้ไผ่สอดหามกันลงมาเลยถึงพื้นล่างเลย
แต่ว่านางสาวชุติมาเนี่ยทนเจ็บไม่ได้สูงตกมาถึงขนาดนั้น
พอก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลภูเรือเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตไปซะก่อนค่ะ
ก็ไป ชนะสูตรพลิกศพก็พบว่าปอดเนี่ยถูกกระแทกจนฉีกขาดกันเลยทีเดียว
จากการสอบสวนนายไพรินอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตาย
กลุ่มตนเองก็ชวนเพื่อนไปเที่ยวกันที่ภูบักใด
ก็ทั้งหมดเนี่ยสิบสองคน ในวันที่เจ็ดมีนาคม
ตอนเช้าเนี่ยก็ได้เก็บสัมภาระแล้วนะคะก็เพื่อที่จะเดินทางกลับ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่เดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ
ก็เหลือตนนะแล้วก็เพื่อนอยู่อีกประมาณสามสี่คนนี่แหละค่ะ

ผู้ตายเนี่ยเขาก็ยืนอยู่ตรงโขดหินที่หน้าผา
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องนะคะก็หันไปดู
ผลปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยกำลังกลิ้งตกลงไปนะจากหน้าผาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรเลย
ก็จึงรีบลงไปช่วยจะกระโดดลงไปคว้าผู้ตายเนี่ย
แต่ระยะมันเริ่มไกลมากแล้วนะ

จึงหาทางลงไปเนี่ยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ก็เห็นผู้ตายเนี่ยนอนคว่ำหน้าเนี่ย
ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป้สะพายอยู่
ร้องอยู่ครวญคลางอยู่

ผลปรากฏว่า เขาขยับไม่ได้แต่หายใจแรงมาก
จนมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกนักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็ลงไปช่วยกันนำร่างนี้ขึ้นมา
แต่ผู้ตายเนี่ยทนเจ็บไม่ไหวเนี่ย
ก็ได้เสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล
สาเหตุที่ผู้ตายเนี่ยนะเกิดตกลงมาเนี่ย
เพราะว่าแบกเป้ มีน้ำหนักที่หนักมาก
ตัวเองก็กำลังจะถ่ายรูปด้วยเช่นกัน
เป้ก็มีขวดน้ำเนี่ย
ที่ตัวเองเอาไว้มาปิ๊กนิกกันนี่แหละ
ก็ใส่หลังเพราะเก็บของนะกำลังจะกลับ
ถ่ายรูปไปมาเนี่ยขวดน้ำขวดหนึ่งมันก็หล่น

เธอก็แบบว่าก้มเพื่อที่จะไปหยิบขวดน้ำเนี่ยผลปรากฏเนี่ยไอ้ความที่เป้มันหนักมากอะมันก็เลยทำให้
ของผู้เสียชีวิตเนี่ย หล่นลงไปในหน้าผา ทันที คือมันเสียหลักแหละทันทีเลยทีเดียวนะคะก็
กระแทกพื้นเนี่ยนะคะลึกไปถึงสิบเมตรเลย ต้องระวังเนาะมัน เป็นต้น จริงๆนะจะเอาเป้ออกจากหลังก่อนก็น่าจะได้แต่นี่ ใช่ มันเออมันก็แค่จะก้มไปหยิบขวดน้ำเท่านั้นนะนะแต่มันคงใกล้หน้าผามากไปนะว่าไหม นะ เสียใจด้อืม ดูเหมือนมันนิดเดียวไงเหมือน เรื่องไม่ใหญ่อะแสดงความ เสียใจด้วยค่ะ อืม วยนะคะ
ส่วนเรื่องครูหื่นสิทธิ์เก่าเนี่ยเขาแฉเลย
ตอนนี้กรณีครูของครูชอต้องเป็นนามสมมุตินะคะ

ฝงไง ชื่อครูโซ่
วิทยาศาสตร์โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครพนม
ไลน์หาลูกศิษย์หญิงเชิงชู้สาวกว่าเจ็ดคน
เนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นู่นจนถึงปัจจุบัน
ข่มขู่เพื่อนครูอ้างว่าคนสนิทของเขาเนี่ยคืออดีตนายตำรวจใหญ่

สุดท้ายผู้ปกครองทนพฤติกรรมไม่ไหว

และตำรวจเตรียมประสานขอหลักฐานเพื่อนำสู่การแจ้งความ
เก่าผู้ปกครองก็ตั้งข้อสงสัยว่าทุจริตด้วยหรือไม่

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
ยี่สิบสอง เปิดเผยว่าจากกรณีที่เป็นข่าวในสื่อโซเชียลออนไลน์
ที่มีครูแชทในเชิงล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กหญิง

โอ้โห ใช่เหรอ
ในพื้นที่จังหวัดนครพนมและแพร่ไปทั่วประเทศ
ผู้บังคับบัญชาจึงเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องนี้
โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จะสั่งการในเรื่องนี้ทางสำนักเขตพื้นที่การศึกษา
เมื่อทราบเรื่องก็จะดำเนินการอย่างไรนั้น
เราต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย

สำหรับฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายผู้ร้องเรียน
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ

เราต้องมีมาตรการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัย

จะมีทีมสหวิชาชีพเข้าไปช่วยดูแล
ด้านสภาพจิตใจและความเป็นอยู่ของเด็ก
ส่วนเรื่องการดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริง

ต้นสังกัดสั่งการให้ผู้อำนวยการแห่งนี้
ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงก่อน
หากผลการสืบสวนพบว่ามีมูล
ก็จะดำเนินการทางด้านวินัยต่อไป

นอกจากนี้สมาคมสิทธิ์เก่าให้ข้อมูลต่อด้วยว่า
ครูหื่นเนี่ยทำพฤติกรรมมานานกว่าห้าปี
ก่อเหตุอนาจารย์เด็กสาวมามากกว่าเจ็ดคน
และนำเงินที่ทุจริตไปอาจจะนำไปเปย์เด็กสาว
ซื้อมือถือเครื่องละ สองหมื่น สามหมื่น บาทแจก

นี่คือรูปของเขาเหรอคะครูซอโซ่นะฮะ ครับซึ่งตัวเด็กเองเนี่ยนะครับล่าสุดที่ไม่ได้คุยฮะแต่ว่าเท่าที่ทราบมาคือตัว
เด็กเองเนี่ย เสียใจแล้วก็ตกใจ

ทีนี้ผู้เป็นแม่เองก็ไม่สบายใจ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน
เพราะว่ารู้สึกสงสารลูกตัวเองที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ล่าสุดเองเนี่ยทางครูคนนี้เนี่ยก็ถูกย้าย

ก็คือ ใช่ใช่ตอนนี้ตอนนี้คือคือคืออย่างเงี้ย ไปสอนที่อื่น
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยวันที่เก้ามีนาคมนะฮะ
คณะทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณ
เดินทางมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
เขตยี่สิบสองนะครับเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง
โดยมีนายจักราวุฒิสอนโกสานะฮะ
เป็นผอสพมยี่สิบสองเนี่ยนำผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
เข้าให้รายละเอียดภายในห้องทำงานใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ขณะเดียวกันครับได้เชิญในน้อยนะฮะ
เป็นผู้ปกครองของนางสาวนิดอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับ
นักเรียนโรงเรียนชื่อดังชั้นม ห้า ที่เข้าร้องเรียนต่อสื่อนะครับ
แล้วก็ยังมีนางอ้อยเป็นแม่ของนางสาวอ้อม
นักเรียนหญิงชั้นมห้าที่ถูกครูหื่นนั้นกระทำการ
แล้วก็ข่มขู่นะครับว่าจะฆ่าตัวตายโดยวิธีกระโดดที่รถชนตายมาให้ปากคำด้วย
เนี่ยคือข่มขู่แล้วน้องเนี่ยจะอยากจะกระโดดฆ่าตัวตายคือน้องกลัว
นอกจากนี้นะครับยังมีทีมสหวิชาชีพนะครับนักจิตวิทยาเนี่ย
รวมถึงนักสังคมสงเคราะห์นะครับก็คือเข้าไปพูดคุยด้วย
เพราะว่าทั้งสองคนนี้ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ
สำหรับเด็กหญิงเหยื่อครูหื่นสองรายนั้นนะฮะ
คณะทำงานเนี่ยจัดให้อยู่ในที่ปลอดภัย
เนื่องจากเด็กหญิงเหยื่อกรรมเฉานั้นยังอยู่ในการหวาดภาวะ
ไม่กล้าจะเปิดเผยรายละเอียดขณะนี้นะฮะ
ซึ่งผลการสอบสวนข้อเท็จจริงในเบื้องต้นเนี่ย
มีมติผลการสอบสวนให้ย้ายครูลายนี้ออกจากโรงเรียนแล้ว
เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับกลุ่มครู

ซึ่งยังหวาดภาวะต่อนะฮะคำท้าทาย
ที่ระบุกันว่าเจอกันสักตั้ง
เนี่ยนะฮะก็คือน่ากลัวมาก
ฟังอยู่ที่เขาขู่เด็กก็ไม่ต้องไหว้แล้ว

ก็คือครูซอโซ่เนี่ยนะครูซอเนี่ยนะฮะ

เป็นภาพนำลูกปืนสี่นัด
นะฮะมาโชว์หน้าโน้ตบุ๊ก

เมื่อมีข้อสงสัยสิ่งที่ควรจะเป็นคือถาม

แล้วก็แคปข้อความดังกล่าวมาโพสต์ในสื่อออนไลน์

ก็คือเป็นประเด็นในสังคมแล้วก็เป็นประเด็นร้อน

คือมีการส่งข้อคงข้อความสวิงสวิงกึ้ง

ไม่รู้สิ เขาคงแต่งงานแล้ว ตอนที่เขา
นี่แหละครับก็เป็นประเด็นในสังคมนะ อืม อ่าเอ้าโอเคไป
ดูอีกเรื่องหนึ่งอะไรเนี่ย วายไหลแทนน้ำปลาปลา วาย

อิตาลี อะไรวะน่ะ เข็ด เช็ดอะไร อะไรนะ เฮได้เฮได้เฮ ได้เฮ ไม่รู้มัน ไม่รู้มัน ได้ฮา อะไรอะก่อนได้ฮาคืออะไร ใครเขียนเนี่ย

เปิดเข้าหมดแบบว่าเปิดก๊อกค่ะ
หันให้กล้องดูสิเขียน หันให้กล้องดูอะ อ่านว่าเข็ดว่ะเปิด
หนุ่มอะไรวายไหลแทนน้ำปลาปลาชาวอิตาลี เข็ด
เปิดได้ เปิดได้ฮา เปิดก๊อกแล้วฮาเป็นวาย ไม่ต้องอ่านแล้วเข้าใจละ
ไปดูคลิป ไปดูคลิป มาคลิปมา อยากให้กันอุ้ย เปิดมาแล้วเป็นวายเหรอ
ไวจริงหรือว่าน้ำเป็นสนิมพูด
จริงเหรอเปิดมาแล้วเป็นไวน์เหรอ พี่แต่มาดูตกตะกอนนะพี่มาดู
เห็นป่ะ ดูเป็นตะกอนดูเป็นวายที่ นี่ทุกร้านนะฮะ

ระหว่างที่เชื้อไวรัสโคโรนานั้นระบาดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เมื่อโรงงานบ่มวายผิดพลาดทางเทคนิค
ส่งวายนั้นไหลไปตามระบบปลาปลา
เมื่อ ชาวบ้านเปิด ก๊อกน้ำ ไวน์จึง ไหลออกไปแจกจ่าย เดี๋ยว ก่อน เอายัง ไงอะ
ทั้งในห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ
เหตุเนี่ยเกิดอยู่นานสามชั่วโมงนะครับ
ที่เมืองกาสเตเวโตอยู่ที่จังหวัดโมเดน่า
แคว้นเอมิเรียโรมันยาเนี่ยนะฮะทางภาคเหนือของอิตาลี
เมื่อโรงงานผลิตไวน์ลัมบรุสโกกรอสปาลอสซ่าเนี่ยนะฮะ
ส่งวายผ่านท่อประปา
ทำให้วายนั้นไหลไปถึงบ้านเรือนยี่สิบหลังด้วยกัน
นายจีออเกียเมสกีนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็บอกว่ากว่าจะรู้ว่ามีความผิดพลาด
โรงบ่มวายนั้นเปิดวายไปถึง หนึ่งพัน ลิตร

ส่วนชาวบ้านนะครับที่เปิดก๊อกแล้วเห็นวายไหลออกมา
พากันถ่ายรูปแล้วก็คลิปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียอย่างคึกคัก
เป็นเรื่องราวที่ชวนขำในเวลาตึงเครียด
กับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโคโรนา
เนี่ยแหละฮะ แต่ทางเจ้าของวายพันลิตรคงยิ้มไม่ค่อยออก
เดี๋ยวก่อนเข้าไปสู่ระบบประปาได้ไงก่อน
เขาอาจจะมีท่อไงมีท่อของเขา
แล้วทำไมมัน ปลาปลามันต้องไม่ใช่วายมันต้องบ่มในถัง
รู้เหมือนกันคือก็บอกเนี่ยยี่สิบหลังนะที่เป็นอย่างนี้

เป็นท่อที่แบบต้องเชื่อมมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันอาจจะแบบ หลุดเข้าไป
อะไรอย่างนี้แล้วมันไปผสมกับปลาปลา
ไหมเนี่ย มันก็ เจือ จาง อะเนาะ ก็น่าจะมีบาง ส่วน อาจจะ มี มีบางส่วน
ได้ โอเค ไม่ได้เมาเร็ว เหรอ ไม่
แต่กว่าจะรู้ว่า ควรจะตวงไว้เนี่ย

จะได้กินแต่ว่าตัวไว้หน่อยเอ้ารู้ทัน ไม่ทันแล้ว
เอาไปหมักเนื้อหมักเนื้อก็ได้ถ้าไม่ดื่มใช่ป่ะ
เออมันก็ไวจริงเหรอ
ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้อยากไปสัมภาษณ์เจ้าของ
เจ้าของบริษัทวายรู้สึกอย่างไร
ทิ้งไปบางส่วนด้วย จบก่อนเบรกนี้ เรื่องเล่า เออเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเรื่องเล่า จากเรือนจำ
ค่ะ อือฮึ ภูมิกับ ภูมิกับสน วิภาวดี อะนางจบแล้ว อาร์มชุติมานะก็เรียนจบก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็แสดงความยินดีกับนักร้องสาวอาร์มชุติมารู้จักไหมนี้ ถูก นะคะ ที่แต่งเพลงผู้สาวขาเลาะใช่ไหม
หลังจากที่ทั้งทำงานแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันเลยนะในที่สุด ก็ ประสบ นะฮะความสำเร็จเรียนจบปวสและเรียบร้อยเลยทีเดียว อื้อ ฮือ สวย
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้เข้าพิธีจบการศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิค
เทคโนโลยีเอ็น แล้วก็เทค อินเตอร์เนชั่นแนล เป็นภาษาไทยเราดูงงอะ
ก็จังหวัดบึงกาฬใน คณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ งาน เออเลิศ
ก็มีทั้งแฟนคลับเพื่อนสนิทนะคะโอ้ ท็อปมอซอเข้าไปเนอะนะฮะ
ก็หอบดอกม้งดอกไม้ช่อโตไปแสดงความยินดีกันเลยทีเดียว
ใช่จ้ะ แต่ว่าโฟกัสไปไปอยู่ที่พวงมาลัย โอ้โห ไปดูหน่อยสิ
ยังไงล่ะคะ อ่า แบงค์พันเหรอ เยอะมาก แน่นอน มันน้อยกว่านี้
ได้ไง คุณ เย็บต่อติดกันแบบนี้เลยโอ้ยเป็นรางวัลของคนเก่ง
ระวังแม็กเกี่ยวชุด มาให้พี่เถอะ เออ เอ้า เก๋เนอะ
แสดงความยินดีด้วยน้องอาร์มชุติมา ส่วนลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะคุณ
สาวไทยที่ไปมีชื่อเสียงโด่งดังตอนนี้ทั้งชื่อทั้งนามสกุลว่าเป็น
แบรนด์เสื้อผ้าไปแล้วด้วยเนี่ยนะฮะเป็นไอดอลที่สุดฮอตในวงการบันเทิง
เกาหลีใต้ขอเรียกว่าทั้งโลกเลยเป็นที่รู้จักมีแฟนๆทั่วโลก
ลิซ่าผ่านแฮชแท็กลาลาลาลิซ่าลาสามทีลาลาลาลิซ่า
ก็คลึกครื้นเป็นอย่างมากตอนนี้ก็ทำกลับไปทำผมดำ
แล้วก็เป็นผมม้าก็แบบหน้าคม สวยงาม อะไรมั่งอะ อันนี้คือ
คนที่เป็นผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในระดับ สามสิบสอง ทั้งโลก
ใครนะเคยเหมือนรู้เหมือนกัน

โอเคต่อไปก่อนค่ะคุณหนุ่มค่ะ
โอเคไปดูเรื่องเล่าจากเรือนจำนะครับ
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ
เตรียมเรียนทำปลาท้องโกฝึกอาชีพ
บอกออกมาเดี๋ยวจะทำขายนี่นะฮะพี่ยุทธ์นะครับ

ในวงการข่าวที่หลายคนนั้นยังคงคิดถึงเสมอ
สำหรับคุณสรยุทธ์หรือพี่ยุทธ์เนี่ยนะครับ
ในเวลานี้นะครับต้องอยู่ในเรือนจำ

จำกัดเวลา หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน
ล่าสุดนะครับแอดมินเพจของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ได้โพสต์ภาพปลาท้องโกในไอจี

ยุทธ์เล่าว่ากำลังเรียนทำปลาท้องโก

ไปดูเขาทำแล้วชอบบอกอยากจะเรียนบ้าง

มินฟังแล้วเข้าใจเลยเพราะรู้ว่าชอบจริง
ขนาดในไตเติ้ลรายการเนี่ยนะฮะเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ย
ภาพบังคับที่พี่ยุทธ์สั่งว่าต้องมีก็คือภาพทอดปลาท้องโก
โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการเริ่มชีวิตในทุกเช้าของคนทั่วไป
แล้วอาหารเช้าตอนทำรายการก็ต้องมีปลาท้องโกกินทุกเช้า
ตอนหลังทีมงานต้องคอยสกัดไม่ให้แม่บ้านนั้นซื้อมานะฮะ

ยุทธ์บอกว่าถ้าเรียนแล้วเนี่ยทำออกมาอร่อยอาจจะทำขาย
ใครมีสูตรดีหรือมีเคล็ดลับเด็ดในการทำปลาต้องโกบอกมาทางนี้หน่อย
ยุทธ์สงสัยด้วยว่าในสูตรของปลาท่องโกมีว่าต้องใส่แอมโมเนีย
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่เพราะบางเจ้านั้นมีกลิ่นเหม็น
แต่บางเจ้าเนี่ยไม่มีกลิ่นใครรู้บอกแอดมินหน่อยนะ
ถ้ามีโอกาสแอดจะเก็บไปเล่าให้พี่ยุทธ์ฟัง
แล้วก็แฮชแท็กนะครับโพสต์โดยแอดมินปลภาพปนโกจากร้านแถวบ้านแอดมินเอง
น่ากินเลยนะแอดมินเออทำไมต้องใส่แอมโมเนียให้กรอบให้ฟูให้อะไร ไม่รู้เหมือนกันเลย
มันอยู่ในมันอยู่ในการหมักแป้งหรือเปล่าใช่ไหม แต่บางแต่บางเจ้ามีกลิ่น นะ แต่ว่าของร้านคานมอร่อย มาก มี มี
เราจะรอกินปลาท่องโกของพี่ยุทธครับ เอ็นดูเนอะที่ที่มีการ
เป็นคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดอ๋อ คือเขาจะรวมทุกคนเลยนักการเมืองนักการเมืองอะไรด้วยกับผู้นำประเทศอะไรได้หมดเลยอย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอโอ้โห อ่าโรนัลโดสูงสุดสูงสุด

โดดเนี่ยให้มองตรง เออพอมองพื้นนี่จบทุกลาย
นางก็ต้องกลัวความสูง คือมันน่ากลัว
จริงๆนะ น่ากลัวถ้ามองมันน่ากลัวมันเป็นระดับที่กำลังกลัว
มนุษย์เธอ ถ้าสูงไปกว่านี้ก็จะไม่กลัว
ผมไปถ่ายละครก็ต้องไปโดดอย่างนี้

แล้วคุณไม่คุณยอมเหรอคนอย่างคนอย่างคุณนะ คน
อย่างคุณเหรอยอม ผมโดดนะอันเนี้ยตอนผมได้

รื่องจินตปาตี ยังอ๋อยังใสๆไงยังไม่มีฤทธิ์ ไม่พี่กว่าจะโดดเนี่ย

ชั่วโมงไม่กล้าโดด จริง จริงป่ะ พี่น้ากำกับ
ใช่ด่าแบบ ไม่เหลือเลยนะ

มันมีระยะแบบถ้าเราอยู่ตึกชั้นสาม ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เราจะเสียวมาก
เวลามองมาข้างล่างแต่ถ้าเราอยู่ชั้น

ก็กลัวแล้ว ไม่แต่ตอนลงมาต้องคิดท่า
ไงแม่ เป็นแบบเซลล์เหล่งนึ่งเราแบบวิชาตัวเบาอะ ลงมาแล้วแบบต้องโพสท่าสวยๆ เอาเหรอ อย่ามาเซลล์เหล็กนึง ไม่โหนสลิงล่ะ อะไป เดี๋ยวไปดูไทยรัฐนิวโชว์นะครับ ต่อจากเรานะฮะอะวันนี้สามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับก็นี่เลยพี่สลิง ค่ะ สวัสดีค่ะ